ส่วนเรื่องนี้ที่ชนบุรีก็คาดว่าต้นต่อเป็นเรื่องของการยืมเงินกันนะคะ
ยืมเงินกันแล้วทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันตายแล้วเป็นเพื่อนรักกันด้วยอะค่ะ
ฝ่ายหนึ่งเอามีดจ้วงแทงอีกฝ่ายหนึ่งจนแบบแล้วมันเข้าจุดสำคัญค่ะพี่อุ๋ย
คั่วหัวใจเสียชีวิตนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาโดนขู่ฆ่าก่อน
ก็เลยก่อเหตุคุณผู้ชมสังเกตคนซ้อนค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ซอยทุ่งกลมตันหมันหกที่บังละมุงชนบุรีคนซ้อนเหมือนนั่งไม่ไหว
ซบอยู่หลังคนขี่รถจักรยานยนต์เห็นไหมคะเนี่ย
นี่คือถูกแทงมา ใช่สักพักคือเหมือนกับว่าเอาไม่อยู่อะค่ะ
ต้องนำคนซ้อนไปนั่งใกล้ใกล้กับรถเก๋งแล้วกู้ภัยก็มาอ่า
นี่นะคะ คนซ้อนคือเอาไม่อยู่แล้วนั่งไม่ไหวแล้ว ครับ
เดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ
ก็จะอยู่ห่างจากจุดที่จอดรถจักรยานยนต์ไปสักกิโลหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยค่อยดูภาพไปด้วยกันอันนี้คือภาพที่เห็นต้นเรื่องเลยว่า
คนซ้อนเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วนี่รถล้มไปเลย โอ้โห
ต้องช่วยกันประคองค่ะนำร่างคนที่ซ้อนเนี่ย
ไปนั่งใกล้ใกล้กับรถเก่งแทนแล้วกู้ภัยมา
พยายามจะปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตเขานี่นะคะ นี่นอนไปแล้ว
คือไม่ไหวแล้วใช่ไหมประคอง ตัวเองไม่ไหว แล้ว ไม่ไหวแล้ว คาดว่าไม่ไหวแล้ว
คือตอนนั่งก็แบบเหมือนทิ้งตัวไปใส่หลังคนขี่รถแล้วอะค่ะ
สักพักรถล้มเนี่ยก็มาช่วยประคองพยายามจะให้นั่ง
นั่งไม่อยู่เรียกกู้ภัยมาแล้วปั๊มหัวใจ ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าจะมีภาพอีกมุมหนึ่งห่างจากจุดจอดรถจักรยานยนต์ไปสักกิโล
จะเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ผ่านไป นี่ค่ะภาพนี้นะคะ
น่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บล่ะค่ะ
จังหวะที่ตอนผ่านไปแบบนี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนค่ะ
ตำรวจสพนปลือได้รับแจ้งว่ามีคนแทงกันตอนแรกเนี่ยคือบาดเจ็บสาหัสนะคะอืม
ในซอยทุ่งกลมตันหมันหกน้องปลือบังละมุงอะค่ะ
ตำรวจสพนปลือไปตรวจสอบในผลอายุสี่สิบห้าเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติเมียนมา
ถูกแทงใต้ลิ้นปี่หนึ่งแผลกลางหน้าอกสองแผลใต้ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล
บาดเจ็บสาหัสคือนิ่งไปเลยไม่มีชีพจร
เลือดไหลทะลักเต็มพื้นเลย

กู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาลเมืองพัทยา
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
คือมันจะมีจุดที่คมมีดตัดคั่วหัวใจพอดีอะค่ะ
จากการตรวจสอบได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียชีวิตเขาก็มาทำมาหากินอยู่ที่พัทยาหลายสิบปีแล้วนะคะ
ทะเลาะกับเพื่อนแล้วเพื่อนสนิทกันเลยทะเลาะเรื่องเงิน
เพื่อนเนี่ยกระโดดล็อกคอ แล้วเอามีดแทงอันนี้คือผู้ตายนะคะในผลนะคะ
เพื่อนเนี่ยกระโดดล็อกคอเอามีดแทงในผลแล้วหลบหนีไป
นี่ค่ะ นี่คือผู้ก่อเหตุค่ะเสื้อสีขาวคนนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับลุงจี๊ดอายุหกสิบสามเป็นเพื่อนกับผู้ก่อเหตุ

เล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุชื่อว่านายวีระอายุสี่สิบ
นี่นะคะแล้วก็เนี่ยลุงจี๊ดคือต่อสายกับนายวีระเลยนะ
คุยเลยโทรศัพท์หาเลย นายวีระ รับสารภาพเนี่ย
มีเสียงมาที่โทรศัพท์เลยค่ะรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แทงในผลจริงจริงโมโหในผลในผลมาขู่เขาก่อน
ขู่ว่าจะยิงเขาให้ตายก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุ
คุณผู้ชมลองฟังเสียงตอนลุงจี๊ดโทรศัพท์ไปคุยกับนายวีระผู้ก่อเหตุนะคะ ครับ อ่าลุงไปหลบอยู่นู่น เดี๋ยวผมกลับแล้ว มันบอกว่าจะเอาพวกมาเออผมบอกว่าจะเอาพวกมากระทืบอะผมก็ต้องไอ้นี่ก่อนนี่ผมก็ต้อง ผมก็ไม่รู้หรอก อ๋อยังว่ากลับเหรอ ก็กูไม่รู้ก็เห็นมันมันหายไปแล้วไปออกไปไปกินเหล้ากันที่
กูไม่รู้เห็นมึงมาหามึงตอนไหนกูก็ไม่รู้ไง
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปที่จุดที่ในผลรอรถกู้ภัยอยู่อะค่ะ ครับ
ก็มีร่องรอยกระจกรถจักรยานยนต์กระจายเต็มพื้นเลยนะคะ
น่าจะเป็นชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ที่ล้มตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือที่เกิดเหตุบ้านของนายวีระผู้ก่อเหตุเป็นอู่ซ่อมเรือ ครับ
สภาพหน้าบ้านค่อนข้างรกแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้

ประตูหน้าบ้านก็ล็อกเอาไว้
ทีมข่าวของเราได้เจอกับลุงจี๊ด
แต่วันนี้ลุงจี๊ดบอกว่าขอไม่คุยด้วยก็แล้วกันแล้วก็เดินหนีไป
บอกแค่ว่าผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนกัน

ก็เลยตัดสินใจลงมือก่อเหตุนี้ค่ะ
กินเหล้ากินยาด้วยกันต่อยกันแล้วก็มานั่งกอดคอกันแล้วมัน สองรอบรอบสองรอบ อ่า แสดงว่าเขาต่อยกันก่อนใช่ไหมก่อนหน้านี้ ทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับเพื่อนข้างบ้านนะคะ
ก็เป็นบ้านพักแรงงานชาวเมียนมา
เขาก็บอกแต่ว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่มีใครที่จะกล้าให้ข้อมูลอะไร

เธอบอกว่าเธอขายของอยู่แถวนั้น
เจอกับนายวีระผู้ก่อเหตุอยู่บ้าง
เท่าที่เห็นก็เป็นคนพูดจาห้วน
ตอนเกิดเหตุคือไม่ได้ยินเสียงใครทะเลาะกันเลย
มารู้อีกทีคือตอนตำรวจลงพื้นที่แล้วค่ะ
ก็คืออยู่ข้างนอกนอกร้าน
ช่วงทุ่มสี่สิบก็คืออยู่ข้างนอก

เพราะว่าช่วงทุ่มสี่สิบเราจะหยุดเดินอยู่แถวหน้าร้านอยู่แล้วก็ไม่ได้ยิน
แต่ก่อนหน้านั้นก็เป็นช่วงที่ลูกค้ามาเยอะ
เราก็ไม่ได้ยินเหมือนกันแล้วก็ไม่มีใครแบบ
อะโวยวายอะไรเราก็เลยไม่รู้
คุณเนติชาวนักข่าวของเราได้คุยกับนายมงคลอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายมงคลคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายค่ะ
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์พาซ้อนท้ายตามภาพในกล้องวงจรปิดอะค่ะ นี่ คือเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวผู้ตายมีอาชีพขายน้ำมันให้เรือนำเที่ยวบนเกาะล้าน เขาเล่า อ๋อ ครับ

ไปส่งผู้ตายให้ไปหานายวีระผู้ก่อเหตุที่อู่ซ่อมเรือสปีดโบ๊ท
ผู้ตายบอกว่าขอไปทวงเงินหน่อย
จะไปทวงเงินห้าร้อยจากนายวีระผู้ก่อเหตุ
จะเอามาเติมน้ำมันเพื่อไประยอง แต่จริงแล้วนายวีระติดเงินในผลผู้ตาย
หกหมื่นนะคะไม่ใช่ติดเงินแบบน้อยน้อยนะติดหกหมื่นครับ
ในผลผู้ตายเนี่ยเคยถูกคนรู้จักโกงเงินไปเป็นล้าน
ก็เลยขัดสนเรื่องเงิน การเดินทางไประยองเนี่ยจะไปทวงเงินเหมือนกันนะ
มีลูกหนี้อีกคนติดอยู่อีกสองแสน แต่ที่ไปหาผู้ก่อเหตุเนี่ยจะเอาเงินเล็กน้อย อื้อฮือ
เติมน้ำมันก่อนเพื่อที่จะไปทวงหนี้อีกรายหนึ่ง ครับ
แต่พอไปถึงอู่ซ่อมเรือค่ะเพื่อนคนนี้นายมงคลคนนี้บอกว่าผมก็ปล่อยแล้ว
ปล่อยให้ในผลไปคุยกับนายวีระ คุยกันได้ยี่สิบนาที
ในผล ไปรอที่บ้านเพื่อนอีกคนเหมือนกับรอเงินห้าร้อยอะ
มงคลก็บอกว่าผมก็กลับไปทำงานสองทุ่ม
ในผลโทรตามว่ามารับหน่อยมารับที่บ้านวีระหน่อยอืมพอ
ไปถึงเนี่ยในผลวิ่งมาเลยอะครับ
บักสะบอมมาซ้อนท้ายรถแล้วก็บอกว่าไปเลยไปเลย
รีบขี่ไปเลยโดนแทงเขาเลยรีบขี่รถจักรยานยนต์
จากอู่ซ่อมเรือนะคะจะไปส่งเพื่อนที่โรงพยาบาล
แต่ระหว่างทางมันก็คือเหตุการณ์
คือเขาหมดสติ ซ้อนท้ายอยู่คือฟุบแบบทิ้งตัว ครับ
ใส่หลังในมงคลที่ขี่เลยอะ หมดสติไปเลยปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นไม่ฟื้นเอาไม่อยู่จนรถล้มเนี่ยเนี่ยจังหวะตรงเนี้ยตามภาพเนี้ยค่ะนายมงคลบอกเนี่ยผมขี่รถจักรยานยนต์ตรงเนี้ย
ในผลคือฟุบใส่หลังผมเลย จนแบบจนรถเขาล้มไงคะ
ครับจนต้องช่วยกันประคองแล้วก็เนี่ยให้เขานั่ง
จนเขานอนลงไปแล้วกู้ภัยมาปั๊มหัวใจ
ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดตอนที่เขาปั๊มอะไรพวกนี้
เพราะว่าฝนมันตกด้วย เขาก็เอาขึ้นรถ
ขึ้นรถเสร็จเขาก็ไปโรงพยาบาลเลย ครับ
เพราะว่าจะได้รู้ว่าตรงไหนใครเป็นคนทำอะไร
คือทั้งสายสืบทั้งอะไรไปหมด

ก็ ตอนแรก คนแทงบอกว่าจะมอบตัว
ผมก็ให้ความยืนยันไปเลยว่าคนนั้นเป็นคนแทง
แล้วบอกว่าจะมอบตัวสุดท้ายมอบตัวหรือยัง
เราไปคุยกับตำรวจสพนปลือนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่เห็นจะมอบตัวเลย

ยังหนีอยู่เลยก็เลยไปจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะ
ยังหนีอยู่ในพื้นที่นะคะน่าจะอยู่ในตำบลนาจอมเทียน
ตอนนี้สารอนุมัติหมายจับเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ส่วนศพของในผลหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการชนะสูตร
ก็จะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ทุกผู้ชมครับที่สมุทรสาคร